ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะที่สงขลานะครับ
วันนี้มีคนไปเจอศพผู้ชายสามคนถูกฆ่าทิ้งหมกป่าละเมาะเอาไว้
ค่ะ อืม สามศพด้วยกันนะฮะ
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับชุดสืบสวนภูทรภาคเก้าก็ลงพื้นที่มา
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มานะครับสามศพนี้นี่ถูกทิ้งกองรวมกันไว้
ในพื้นที่ป่าละเมาะชาวบ้านเนี่ยเขามาเจอนะฮะ
ตรงป่าแถวนี้เนี่ยอยู่ห่างจากถนนลบบุรีลาเมศ สักประมาณสองร้อยเมตร
อยู่ในพื้นที่ตะบนท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้งสามศพเป็นผู้ชายนะฮะ ไม่มีหลักฐานบ่งบอกว่าเป็นใครนะครับ
ลักษณะเสียชีวิตคือการถูกฆาตกรรม โดยศพแรกนอนอยู่ตรงกลางนะครับ
ถูกมัดมือมัดเท้าด้วยผ้าที่คอมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยของมีคม
สวมเสื้อแขนยาวสีฟ้าตัดน้ำเงินนะครับส่วนกางเกงขาสั้นสีเขียวนะครับ
ศพที่สองนะฮะ นอนอยู่ข้างขวานะครับสวมเสื้อยืดสีฟ้าแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำ
อีกศพหนึ่งศพที่สามนอนอยู่ข้างซ้ายสวมเสื้อแขนกุดสีแดง
กางเกงวอร์มขายาวสีดำคาดแดงที่หัวเข่านะฮะ
ศพที่สองและศพที่สาม ที่มาเจอเนี่ยนะฮะร่างกายยังปกตินะครับ
คาดว่าคงถูกทำร้ายเช่นกันแต่ยังไม่พบว่าถูกทำร้ายด้วยวิธีใดนะฮะ
แต่ศพแรกเนี่ยจะมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยของมีคมที่ลำคอ
แต่คาดว่าทั้งสามศพเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพในวันนี้นะครับตอนนี้ก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลก่อนนะครับแต่ว่าจากการสืบสวนสอบสวนในเบื้องต้น
คาดว่าทั้งสามศพจะเป็นแรงงานชาวเมียนมานะฮะที่หลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย
เพราะที่ข้อมือของผู้ตายทุกคนมีเชือกถักสีแดงผูกเอาไว้ด้วย
ซึ่งมักพบในกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองนี่เชือกด้ายสีแดงลักษณะแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เคยจับกลุ่มได้แล้วก็จะเจอเนี่ยฮะเวลาที่เขาหลบหนีเข้าเมืองมา
เขาจะผูกได้สีแดงแบบนี้เป็นสัญลักษณ์เอาไว้คาดว่าเป็นของกลุ่มลักลอบ
แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือพบว่าลึกเข้าไปสองร้อยเมตรจากจุดที่เจอศพนะครับ
ตรงนี้เคยใช้เป็นแคมป์ที่พักชั่วคราวของแรงงานเถื่อนนะฮะ
ขบวนการขนแรงงานเถื่อนแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะมาสร้างแคมป์
แล้วก็พามาพักตรงนี้ไว้ก่อน
เพื่อรอเคลื่อนย้ายต่อนะรอข้ามแดนไปยังมาเลเซียก็มี
หรือจะเข้ามาในฝั่งไทยก็มี
หลักฐานจากสภาพแวดล้อมก็เป็นไปในทิศทางที่ว่า
ทั้งสามศพเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องของแรงงานเถื่อนที่เข้ามานะครับ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ใช้ทำประโยชน์แล้วนะเจ้าของเขาอยู่ที่หัดใหญ่นะครับ
มีย่าขึ้นรกนะฮะจุดที่เจอศพอยู่ห่างจากทางเข้าถนนใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ถัดจากจุดเจอศพเข้าไปสักสิบเมตร
จะเป็นต้นย่ากับต้นกระถิ่นนะครับมีลักษณะราบโล่งเตียน
คล้ายกับเคยมีคนมาอาศัยอยู่
มีสโรงของชาวเมียนมามีเสื้อผ้าผู้หญิงมีผ้าถุงของผู้หญิง
นี่ฮะลักษณะสโลงแบบนี้นะครับมีขวดน้ำที่มี ภาษาเมียนมาเป็นยี่ห้อของน้ำดื่มนะฮะ
ถูกทิ้งอยู่เต็มเลยแถวนี้นะครับ มีเศษซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกทิ้งอยู่ด้วย
ลักษณะเป็นจุดที่เขาเอาแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายเนี่ย
มาพักรอมาหลบอยู่แถวนี้
ชาวบ้านที่มีที่พักอยู่แถวจุดเกิดเหตุนะฮะ
ไม่ไกลกันมากนักบอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงรถเข้ามาในพื้นที่เลย สุนัขแถวนี้ก็ไม่ได้เห่า
ก็เลยไม่รู้ว่าศพทั้งสามศพถูกเอามาทิ้งไว้ตอนไหน
เพราะเขาไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเลยนี่พอรู้เรื่องก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุคือใคร แล้วเอาศพมาทิ้งมาซ่อนไว้แถวนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
คนที่มาเจอศพเป็นคนแรกคือลุงเพื่อนฮะลุงเพื่อนนี้อายุหกสิบเป็นคนเก็บของเก่า
นี่ลุงเพื่อนบอกกับคุณพัชรวรินบอกว่าปกติ ลุงเนี่ยจะมาหาของเก่าแถวนี้ทุกวันนะ
วันนี้ก็มา จะมาตอนเช้าทุกวันนี่ฮะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาวันนี้มาเจ็ดโมงเช้านะครับมาถึงตรงจุดที่เจอศพค่ะ
ลุงเพื่อนบอกลุงเห็นกองผ้าก่อนเหมือนกับพวกผ้าเช็ดตัว อ่ามันคลุมคลุมแบบผิดสังเกตอะ กองกองกันไว้นะคะ
เมื่อวานก็มานะไม่เห็นไม่เห็นมีผ้าอะไรแบบนี้เลยนะครับคือลุงมาทุกวันตอนเจ็ดโมงเช้าเพื่อมาหาของเก่าแถวนี้เอาไปขาย
เช้าวันนี้เจอลุงก็เลยเดินเข้าไปเปิดผ้าดู ตอนที่เปิดผ้าขึ้นมาดูเนี่ยเห็นปลายเท้าก่อน
เห็นปลายเท้าคนมันโผล่ออกมาตกใจเลยนะฮะลุงบอกพังงะเลยไม่ต้องคิดมากตอนนั้นรีบออกมาแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งผู้นำชุมชนเลย
เขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็เจอศพจริงๆนะฮะสามศพด้วยนะครับ ลุงเพื่อนคาดว่าคนที่เอาทั้งสามศพมาทิ้ง คงจะทิ้งเมื่อคืนที่ผ่านมา
สันนิษฐานว่าทั้งสามคนน่าจะถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งที่นี่ ซึ่งเป็นแรงงานชาวต่างด้าวอย่างแน่นอนไม่ใช่คนไทย
เพื่อรอการผ่องถ่ายเปลี่ยนถ่ายไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ผ่านมาทางภาครัฐแล้วก็ผู้นำชุมชนก็คอยกวดขันอย่างเต็มที่แล้วครับ
เมื่อหลายเดือนก่อนนำกำลังไปกวาดล้างจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้สามสิบกว่าคน
ที่มาซ่อนอยู่ในพื้นที่ เพื่อเตรียมจะส่งไปค้าแรงงานที่ฝั่งมาเลเซีย
เดี๋ยวจะไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่โดยรอบนะฮะหรือว่าไปดูตามแคมป์ที่พักคนงานต่างๆ ทั้งอำเภอบางกล่ำแล้วก็อำเภอหาดใหญ่นะฮะว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย มีแรงงานคนไหนหรือว่ามีใครที่เป็นรถต้องสงสัย